ยกกำชับบอกว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ดีนั้น

และให้ระมัดระวังอย่าหลงเชื่อข้อมูลที่บิดเบือนจากฝ่ายอื่นๆครับ

เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้าน
เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐนะครับ
โดยมอบให้กับบรรดาตัวแทนครับจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน หก จังหวัดในภาคกลาง
นายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยกันขับเคลื่อนการทำงานของรัฐบาล
เพราะว่ากำนันก็ดีผู้ใหญ่บ้านก็ดีนะครับ
ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ล้วนเป็นกลไกและเครื่องจักรสำคัญในการพัฒนาประเทศ
เนื่องจากว่ามีความใกล้ชิด และก็รู้ความต้องการของประชาชนเป็นอย่างดี
นายกรัฐมนตรีระบุด้วยนะครับว่าทุกฝ่ายนั้นอาจจะมีความคิดความเห็นที่แตกต่างกันได้
โดยไม่จำเป็นที่จะต้องก่อให้เกิดความแตกแยก ความขัดแย้งและความเกลียดชังครับ
ปัญหาไม่มีแก้ได้ในโลกใบนี้ไปดูดิตั้งแต่ในครอบครัวในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลแก้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าทุกคนเอาความขัดแย้งขึ้นมาก่อน นะเราไม่เอาความร่วมมือขึ้นมาก่อนแล้วครับที่มันเห็นร่วมกันเนี่ยมาทำก่อน นะไอ้ความขัดแย้งเดี๋ยวค่อยๆแก้ไป นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีนั้นย้ำถึงความจำเป็นในการที่จะต้องเข้ามาบริหารประเทศนะครับ
นายกยืนยันบอกว่าไม่ได้ขัดแย้งกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดและไม่เคยละเมิดสิทธิมนุษยชนของใคร
ทุกอย่างก็ทำไปตามกฎหมายขอให้ทุกคนอย่าเชื่อข้อมูลที่ถูกบิดเบือน
และต้องร่วมกันกับรัฐบาลเพื่ออนาคตของประเทศครับ